คุณผู้ชมเคยเห็นข่าวที่เขาบอกว่าปีนี้ คนไทยจะขาดผ่อนส่งขาดส่งค่ารถ
เป็นจำนวนมากและจะโดนยึดหลักแสนคัน

เมื่อตอนสักเดือนมิถุนายนคุณผู้ชมมีรายงานว่ามีรถโดนยึดไปแล้ว
หมื่นกว่าคันนะนี่เป็นหนึ่งในนั้นคุณผู้ชมฮะ
รถคันนี้เนี่ยขาดส่งขาดส่งมาสี่เดือน
เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ก็เลยมายึดด้วยการเอาสติ๊กเกอร์มาแปะไว้แปะไว้

อยากมีปัญหาเจอได้

ฟอร์ดมัสแตงครับคุณผู้ชมฮะแดงแจ๋มาเลย
ค่ะ วิธีนี้เลยเหรอเทปกาวแปะอย่างนี้เหรอ?
คือเป็นกระบวนการตามขั้นตอนของเขานะ
เป็นการแปะสติ๊กเกอร์เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายรถ
แล้วก็รอรถยกเนี่ยเอารถไปเป็นการยึดรถ

ท้ายรถหน้ารถตรงเติมน้ำมัน
โอ้โหแล้วเป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์กำลังแปะแปะอยู่เลย

เป็นผู้ชายเสื้อสีเขียวกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมเห็นไหมขาสั้นเนี่ยเห็นแค่ท่อนขานะ

แล้วเขาก็มีปืนมาด้วย
โอ้ แล้วก็ตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ด้วยถ้อยคำหยาบคายครับ
เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ก็กลัวสิมีปืนมา
ก็ถอยห่างมาจากรถเลย
เจ้าของรถก็ขึ้นรถสตาร์ทขับหนีไปเลย
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่า
มัสแตงคันนี้ขับออกไปตามถนนเพชรเกษมแล้วออกไปทางเส้นพุทธมณฑลสายสาม ในช่วงบ่ายโมงสี่สิบนาทีของวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา

แล้วก็เห็นว่าท้ายรถมัสแตงยังมีสัญลักษณ์เทปกาว
ของเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ที่แปะไว้อยู่เลย ฮะ อ๋อ เห รอ?
ก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ที่

ก็คือนายสมบูรณ์อายุสี่สิบห้าปีกับนางสาว
ลักขิกาอายุยี่สิบสี่ปีนี่นั่งคู่กัน ค่ะ

ร้องเรียนกับนายพีโรจนดาราหรือว่าเฮียจิ๋ว
เป็นอดีตผู้สมัครสอสอเขตบางแคของพรรคไทยสร้างไทย
คืออย่างนี้คุณผู้ชมทั้งสองคนนี้
เคยไปแจ้งความไว้กับตำรวจแล้วนะ
ไว้สองสัปดาห์กว่าประมาณสิบเจ็ดวัน

แล้วเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์อย่างพี่สมบูรณ์ก็เล่าให้ฟังว่า
เขาก็ไปทำตามหน้าที่ไปยึดรถตามคำสั่งสาร

ป้องกันการเคลื่อนย้ายแล้วก็ป้องกันทรัพย์สินสูญหาย
แต่ระหว่างที่รอรถยกมาเคลื่อนย้ายเนี่ย
เจ้าของรถก็มาเลยโอ้โหแล้วพูดด้วยถ้อยคำที่

เขาพูดกับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ว่าไม่หลบกูยิงนะ
มาทำเฮียอะไร มาทำเฮียอะไรกับรถกู

มีการฟ้องร้องจนเมื่อ แปด มีนาคมที่ผ่านมา
สารมีคำสั่งให้ธนาคารยึดรถกลับไปครับ
เพราะว่ารถเนี่ยก็ยังเป็นทรัพย์สินของธนาคารอยู่

ต้องใช้เงิน สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทในการไถ่ถอน
โดยอดีตผู้สมัครสสเขตบางแคพรรคไทยสร้างไทย
ด้วยความที่ตนเองเฮียจิ๋วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขารักความยุติธรรม
ก็เลยประสานไปทางตำรวจสนน้องแข็ม
ทราบว่าตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว

เดี๋ยววันนี้นะคุณผู้ชม ยี่สิบ สิงหาคม ตำรวจจะเรียกให้ผู้เสียหาย มาสอบปากคำครับ
จะเรียกมาสอบปากคำก่อน แต่ถ้าไม่มาก็จะออกหมายเรียก
หมายถึงคนที่เป็นเจ้าของฟอร์ดมัสแตงอะนะถ้าตำรวจเรียกมาแล้วไม่มาเนี่ย
จะออกเป็นหมายเรียกถ้ายังไม่มาอีก ก็ต้องไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ตามขั้นตอนต่อไปครับ